ครูวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ค่ะเขาบอกว่าช่วงนี้ที่กาฬสินธุ์มีงานกาชาดอะมันก็เป็นเรื่องดีแหละช่วยเรื่องของเศรษฐกิจในพื้นที่นะคะและในงานกาชาดเนี่ยนอกจากจะขายของแล้วเขามีคอนเสิร์ตด้วยครูท่านนี้สงสัยว่าคอนเสิร์ตเนี่ย ทำไมจะต้องหันลำโพงเข้าโรงพยาบาอาอา ล หันลำโพงเข้าโรงพยาบาลเลย เขาบอกว่าโอ้โหทั้งญาติผู้ป่วยทั้งผู้ป่วยไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้พักผ่อนกันเลย ฮะ เฮ้ยไม่ได้นะ จริงๆมันมีกฎหมาย
เรื่องการใช้เสียงรอบโรงพยาบาลรอบโรงเรียนด้วย นี่แหละเป็นสิ่งที่คุณครูเขาสงสัยนะคะ คุณครูก็เลยถ่ายคลิปแล้วก็เอาลงในโลกโซเชียลมีเดียไปดูคลิปค่ะ
จัดให้มีได้ แต่มันคือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน คือห้องฉุกเฉิน แล้ว เนี่ย มาตั้งเวที พวกเรานี่พยายามบอกเลยว่า ช่วยหันเวทีไปทางที่อื่น พวกมึงดูหน่อยไอ้คนป่วยฉุกเฉินเนี่ยสนุกกับพวกมึงไหม แล้วตรงเครื่องเสียงตรงขนาดนี้แล้วมันก็เปิดเสียงดัง ไอ้ข้างในมีความสุข ไม่รู้เท่าไหร่
แต่ข้างนอกเนี่ย ตึกเขาเดือดร้อนขนาดไหน ดูครับความดัง
กระหึ่มมากเสียงลำโพงเนี่ยแต่กระหึ่มไม่ถูกทิศถูกทางและไม่ถูกที่
คือแหมถ้าไม่ป่วยก็คงจะลุกขึ้นมาเต้นแล้วแต่ข้างในมีแต่คนป่วยที่เขาต้องการพักผ่อนนะ
ใช่ค่ะแล้วจุดที่หันหน้ามานี่คือตึกฉุกเฉินนะคะ
ตึกฉุกเฉินซึ่งมีแต่ผู้ป่วยที่อาการหนักทั้งนั้นเลยนะคะคุณครูท่านนี้ก็เลยบอกว่า
เข้ามาทำธุระพอดีที่โรงพยาบาลก็เลยบอกโอ้โหเห็นขนาดนี้อยู่ไม่ไหวแล้ว
โทรศัพท์มือถือมีถ่ายเลยแล้วก็แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
คุณครูบอกว่าคนป่วยเขาต้องการพักผ่อนหันลำโพงมาหาคนป่วยมีจิตสำนึกบ้างไหม
มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่า
ข้างหลังเป็นบ้านพักข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หลายหน่วยงานก็เลยต้องหันลำโพงมาทางโรงพยาบาลแทนไงครับ
อันนี้ คือเขา แสดงความคิดเห็นมานะก็คือถ้าหัน หน้าไป ทางนู้นอะ ไม่รู้เพราะอะไรแต่ ข้างล่างเนี่ย
เดี๋ยวข้าราชการ ชั้นผู้ใหญ่ จะไม่ ได้หลับไม่ ได้นอน ตึกเขาเดือดร้อนขนาดไหน

เพราะเขามีกฎหมายเอาไว้เรื่องการใช้เสียง
นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมพวกผับบานอะไรอย่างนี้
นอกจากความเหมาะสมแล้วเนี่ยมันก็อยู่รอบพวกโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ไม่ได้